คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้อากาศทั่วไทยเลยอุณหภูมิจะลดลงนะครับ
ส่วนพี่น้องภาคใต้ฝนบ้านท่านจะมากขึ้นนะครับ
ยังไงก็ระวังเรื่องภัยธรรมชาติเอาไว้ด้วยครับ
มาดูนะครับคุณผู้ชมครับอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ

ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ
ทำให้ภาคอีสานมีอากาศหนาวเย็น
ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า
สำหรับยอดดอยยอดภูนะครับมีอากาศหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ

มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน
แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานของไทย
ทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอื่นก็ลดลงเช่นกัน
ขณะที่ภาคใต้ครับต้องระวังนะครับ
ผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ปกคลุมบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น

แล้วก็เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในช่วงสัปดาห์นี้

มันจะส่งผลกระทบทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักสะสม
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ดังนั้นนะครับเรือประมงขนาดเล็กควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ